ชาวบ้านร้องดังบอกนั่นพระจริงหรือว่าไม่จริง
เพราะว่านี่ฮะจอดรถพ่วงข้างแล้วก็หลับข้างถนน
พอไปดมใกล้หน้าปรากฏกลิ่นเหล้าคลุ้งเลย
ชาวบ้านบอกโอ้พระหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเอาไปดูคลิปกันนะครับ
ไม่รู้ว่ายก ขวดอะไรขึ้นมาดื่ม
ลองดูนี่ใช่ไหมถ้าใช่ก็เอาจับไปเลย
ลองดูเป็นน้ำหรือเปล่า อ่าลองดู

ดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมให้ผมไป เลยละ โยมเองเลย เออ

ลองดมดิอะ เผื่อจมูกดี

นอกจากไปดมใกล้ปากท่านแล้ว

ที่ท่านพกมาพี่ว่าใช่มั้ยใช่ล่ะเล่าชัดใช่ชาวบ้านเขาบอกแล้ว

จนกระทั่งมาหลับแบบนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
ทีนี้ชาวบ้านได้แจ้งให้นักข่าวเข้ามาตรวจสอบครับ
จากที่ตอนแรกพบว่าชายคนนี้อยู่ในสภาพคล้ายเมาสุราจอดรถพ่วงข้าง
หลับอยู่ริมถนนหน้าตลาดเกษตรชัย
ซึ่งเมื่อนักข่าวกำลังจะไปตรวจสอบปรากฏว่า
ท่านฟื้นไงก็เลยเป็นแบบนี้ไงขี่รถพ่วงข้างอยู่ริมถนน
นักข่าวก็เลยลงไปพูดคุยด้วยบอกให้ท่านจอดหน่อยจอดหน่อย
นิมนต์ลงมาจากรถพ่วงหน่อยนะครับ
เจ้าตัวระบุว่าชื่อพระวิเชียนอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นพระบวชใหม่ที่วัดมหาโพเหนือนะครับ
อำเภอก้าวเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์นี่เอง
ต่างอำเภอแต่จังหวัดเดียวกันขี่รถมาจากอุดรคุณเพื่อจะกลับวัด

ท้าพิสูจน์ให้นักข่าวดมดื่มดู
นักข่าวก็ไม่ดมคนเดียวเอาไปให้ชาวบ้านดม
ชาวบ้านบอกชัดเลยกินเหล้าชัดนะฮะ
ส่วนภาพที่เห็นว่านอนหลับบนรถพ่วงนั้นนะฮะ
วิเชียนบอกว่าไม่ได้เมานะแต่ขี่รถมาถึงตลาดเป็นตอนค่ำพอดี
มันก็ต้องจอดพักไงพอเช้าก็ต้องออกเดินทางต่อ

ไม่ได้เมาแล้วก็แบบเพลียแล้วก็หลับอย่างนี้เหรอ?
นะครับเนี่ยอย่างที่บอกไปนักข่าวเนี่ย

ชาวบ้านบอกว่าเล่าชัดเลยนะครับ
มีกลิ่นแอลกอฮอล์นะฮะแต่ทางพระวิเชียนก็เสียงแข็ง
ตอบว่ามันไม่ใช่มันเป็นแค่น้ำเปล่า
พอถามย้ำว่าท่านท่านเป็นพระจริงหรือเปล่า
ท่านตอบว่ายังไงให้ไปดูกันนะครับ
ใบสุทธิไม่มีเหรอฮะ พระพระอะไรนะฮะ ระวัง พระวิเชียร

ระวังครับพระวิเชียรหงทองนะ ไปเช็คไปในในสำนักพุทธก็ได้โยม แต่อาตมาจะไปได้ยัง แต่แต่น้ำมันไม่มีโยมช่วยหน่อยด้วย ได้ได้ อะหนึ่ง

เรื่องของน้ำในขวดมีกลิ่นเหล้า
นักข่าวก็บอกโอเคโอเคยอมปล่อยตัวไป
พระวิเชียนขอเงินนักข่าวหน่อย
ไม่มีน้ำมันเดี๋ยวอัตมาไปไม่ถึงวัดนะฮะ
นักข่าวก็ให้ไปแต่นักข่าวของเราก็ไม่หยุดแค่ตรงนี้นะ
เดินทางไปที่วัดมหาโพเหนือกลับได้รับการปฏิเสธ
ทั้งจากเจ้าอาวาสเลขาเจ้าอาวาสและคณะกรรมการวัดนะครับ
เพราะว่านักข่าวเอารูปของพระวิเชียนให้ดู
เอาคลิปให้ดูทั้งหมดยืนยันบอกว่า
ไม่ใช่พระลูกวัดแห่งนี้แน่นอน
และทางคณะกรรมการวัดระบุว่าไม่รู้ว่าเป็นพระจริงหรือเปล่านะ
แต่เบื้องต้นไม่ใช่พระลูกวัดที่นี่
ก็จะเข้าแจ้งความเพราะถือเป็นการทำให้วัดเสื่อมเสียด้วยนะครับ
นี่เราไปให้พระอาจารย์ท่านดูเลยพระอาจารย์บอก บอกไม่ใช่